คุณผู้ชมนี้เมื่อวานตอนหนึ่งทุ่มมีเหตุสลดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
มีเรือล่มที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งลูกเรือไม่ใช่ลูกเรือ
ผู้โดยสารในเรือค่ะเป็นผู้พิการทางการพูดหมดเลย
ก็คือเป็นใบ้นะคะไม่สามารถพูดได้แล้วไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลย
สุดท้ายรอดมาสี่เสียชีวิตหนึ่งนะคะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ท่าเรือโรงเรียนท่าอิฐศึกษาในตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดค่ะ
พลเมืองดีเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ว่ามีคนเรือล่มแล้วก็มีคนตะโกนให้ช่วยเหลือก็เลยพายเรือออกไปจากบ้านอะ
ไปช่วยกันนะคะ ผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยชื่อในโต้งสุดจิตอายุ สี่สิบสี่ ปี
นายอรุณศิลปีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นายวัลลภอาจคงหายอายุ สี่สิบ ปี
แล้วก็นางพลอยไพรินสุดจิตอายุสี่สิบสองปีนะคะทั้งหมดเป็นผู้พิการที่ไม่สามารถพูดได้เลยค่ะ
แล้วก็มีผู้จมน้ำสูญหายไปหนึ่งรายชื่อในขวดอายุสี่สิบสองปีเป็นผู้พิการเหมือนกันนะคะ
ไปถามพลเมืองดีกันก่อนนางพยอมพุ่มพวงวัยสี่สิบสี่ปีค่ะ
คนนี้เป็นคนพายเรือไปช่วยทุกคนขึ้นมาบนฝั่งได้จนปลอดภัย นางพยอมบอกว่า
ตอนนั้นยืนอยู่บนบ้านบ้านเธออยู่ริมน้ำไง ได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือดังมาจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
พอมองออกไปเอ้าเห็นคนลอยคออยู่ค่ะเธอก็เลยรีบเอาเรือไฟเบอร์ท้องแบนพายออกไปเลยนะ
พายออกไปช่วยไปถึงเนี่ยก็เจอสี่คนนี้เกาะเรือที่จมลอยอยู่ในน้ำ
เธอก็ให้ทุกคนเกาะเรือแล้วก็พายลากเข้าฝั่งมา ทีนี้พอสอบถามกัน
ด้วยความที่ตอนแรกก็คุยกันไม่ได้เนาะก็ต้องใช้วิธีการเขียนใช้ภาษามือ
ก็รู้มาว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่จมน้ำหายไปค่ะ
คนที่เสียน่าจะพูดไทยได้เขาตะโกนว่าช่วยด้วยเสียงดัง
คนที่จมน่ะตะโกนพูดช่วยด้วย ใช่พูดช่วยด้วย อ๋อนั้นคนที่จมพูดได้คนเดียว
เสียงดังมากแล้วก็ ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชาย
ที่จมผู้ชาย แล้วก็พี่ชายก็เลยเอาพี่เขยก็เลยเอาเรือเนี่ยออกไปเพื่อจะไปช่วยคนที่
กำลังจะจมแต่พรุ่งนี้เขาก็ก็ยังมีแรงเกาะเรือเราเข้ามา
ตอนแรกยังไม่ได้ขอพี่เคยกะว่าจะไปช่วยคนที่อยู่ไกลก่อน
คือเขาออกไปนอกคนนั้นน่ะคือจะไม่ไหวแล้วก็ตะโกนคือช่วยด้วย
คือว่าสุดแรงมากพี่เขยก็เลยกะไปช่วยคุณลูกก่อน
ใกล้จะไปถึงแต่เขาจมพอจมปุ๊บก็สี่คนนี้ก็เลยเกาะชายเรือ
แต่ว่าพอขึ้นมาเราถามเขาพูดไม่รู้เรื่อง
เราก็เลยแต่คนนั้นที่จมอะตะโกนเสียงดังมาก

เห็นหลายคนที่นี่เราไปยืน ก็เลยช่วยเข้ามาได้แค่สี่คนใช่ไหม

ทั้งคนขับเรือพร้อมพร้อมสุนัขด้วยใช่ไหมใช่สุนัขด้วยพร้อมสุนัขด้วย
ตำรวจสอบปากคำนะคะก็อย่างที่บอกว่าวิธีการสอบปากคำ
ก็จะต้องใช้วิธีการเขียนคุยกันแบบนี้ค่ะได้ความมาว่ากลุ่มคนเหล่านี้ห้าคน
ว่าจ้างเรือโดยสารสองตอนไปไหว้พระที่วัดรอบเกาะเกร็ด ไปไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็นั่งเรือโดยสารจะกลับที่พักทีนี้ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เหมือนเรือมันไปชนต่อหรือไปกระแทกกับขอนไม้ที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำอะค่ะ
ท้องเรือมันเลยทะลุ พอท้องเรือทะลุแล้วเนี่ยอ้าวน้ำก็ไหลเข้ามา
ไหลเข้ามาในเรือเลยนะคะแล้วเรือมันก็จมลงไป
คนขับเรือค่ะว่ายน้ำขึ้นฝั่งว่ายน้ำเป็นอยู่คนเดียวทั้งลำ
ว่ายน้ำขึ้นฝั่งนะคะส่วนผู้โดยสารไม่มีใครว่ายน้ำเป็นแม้แต่คนเดียว
ทำได้แค่ตะเกียกตะกายเกาะเรือจนมีนางพยอมเนี่ยค่ะพายเรือไปช่วยลากกลับเข้าฝั่งได้
ตำรวจก็ประสานขอเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจากมูลนิธิร่วมกระตันยูและอุปกรณ์
เพื่อไปงมหาร่างผู้สูญหายนะคะงมกันอยู่ชั่วโมงกว่าก็ยังไม่เจอเลยค่ะ
แล้วก็ต้องถอนกำลังเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยไหลแรงมากก็คิดว่าน่าจะพัดร่างผู้สูญหายลอยไปไกลจากจุดเกิดเหตุ
เราได้คุยกับคนขับเรือด้วยนะ คนขับเรือชื่อนายขวัญชัยพินโทแก้วอายุ สี่สิบสาม ปี
เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะเขาได้รับการว่าจ้างจากกลุ่มบุคคลทั้งห้าคนจากผู้โดยสารทั้งห้าคนนี้
แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยมาพร้อมกับหมาอีกสองตัวนี่คนนี้คือคนขับเรือนะคะ
เขาบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยไม่มีใครพูดสื่อสารได้ ก็เพียงแค่ว่าหยิบโทรศัพท์มาเปิดรูปให้เขาดูว่าเนี่ยอยากจะไปที่วัดนี้
แล้วก็ว่าจ้างให้ไปส่งตามวัดที่เปิดให้ดูเขาก็ตกลงก็ขับพาไปตามวัดที่ให้เห็นภาพ
ขับเรือวนไปรอบเกาะค่ะก่อนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ถามว่าใช่วัดนี้ไหมทั้งหมดก็โบกมือบอกว่าไม่ใช่
เขาก็ขับเรือต่อไปแล้วอยู่อยู่อะน้ำมันก็ทะลักเข้ามาในเรือเฉยเลยเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆว่าเรือมันไปชนตอ
หรือกระแทกอะไรที่รอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเรือมันก็จมไปเขาบอกว่า เขาตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านละแวกนั้นแล้วนะ
แต่ตัวเขาเองเนี่ย เขาบอกเขาไม่สามารถช่วยใครได้เขาก็เลยว่ายน้ำเข้าฝั่งกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วย้อนกลับมาดูไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะ รับจากพี่โก้นะเพราะผมพูดไม่ได้เลย พูดไม่ได้เลยเขาให้โทรศัพท์ดู ว่า
คุณกับวัดอิฐ เขาชี้ไปวัดอิฐ ครับผม ครับครับผมแล้วก็วิ่งเลี้ยวมาเรื่อยเลยพอมาถึงหน้าวัดอิฐ เขาก็ชี้เขาบอกไม่ใช่เขาค่อยไปอีก มาให้ดูใช่ไหมฮะ

ครับเพราะมันคนมันห้าคนนะพี่

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็นั่งจับกลุ่มคุยกัน

ตั้งแต่เมื่อคืนที่กู้ภัยช่วยกัน
ค้นหาชายที่จมน้ำสูญหาย

ลอยขึ้นมาก็จะได้ช่วยกัน
นำร่างขึ้นมาทุกคนสงสารมากค่ะ

หรือนักประดาน้ำมาช่วยงมร่างนะคะ
มีแต่ญาติของคนศูนย์หาย

สอบถามหรือเดินทางมาที่นี่กันเลยสักคน

เล่านาทีที่เห็นเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ

หลานชายวิ่งออกมาบอกว่ามีคนจมน้ำเรือ

เห็นสี่คนกำลังว่ายน้ำแบบตะกุยตะกาย

แต่ผู้ชายอีกคนไม่ได้ไหว้ตามมากับกลุ่ม
แต่ไหว้ออกไปกลางแม่น้ำ

หลานชายพยายามตะโกนพยายามโยน
เบาะพลาสติกให้เกาะแต่โยนไปไม่ถึง
ในที่สุดผู้ชายคนนั้นค่อยจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
ทุกคนบอกว่าสงสารมาก
เพราะคนที่กำลังอยู่ในน้ำกันเนี่ยเขาพูดไม่ได้กันเลยนะคะ
ตะโกนสื่อสารอะไรไม่ได้ด้วย
ชาวบ้านเขาก็รีบแจ้งกู้ภัยให้นักประดาน้ำมาช่วยกันนะคะ
คนที่จมน้ำพูดได้นะแต่คนเสียงดังอยู่
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
คนมันเสียงดังก็ช่วยด้วยนั่นแหละ
แต่พวกนั้นมันไอ้คนที่พูดไม่ได้นะเขาลอยมาลอยมา
ก็บอกว่าพากันไปช่วยไปช่วยนะ
คนที่ว่าพูดได้เขาไปทางนู้น
ธรรมดามันก็จะลอยมาทางนี้แต่ว่ามันเขาไม่ลอยนะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อีกคนเล่าว่าแถว

มีคนจมน้ำทุกปีเลยค่ะ

ชาวบ้านบอกเลยว่าหดหูใจมาก
เพราะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือ

ไปไหว้พระรอบเกาะเกร็ดกันมา
อีกนิดเดียวก็จะถึงท่าเรือวัดเตยกันแล้ว
เรือดันมาล่มแล้วก็คนก็จมน้ำซะก่อน

ทุกคนบนเรือไม่ได้มีใครใส่เสื้อชูชีพเลยค่ะ

ถ้าใส่ชูชีพนะเชื่อว่ารอดทุกคน
เพราะว่าเขาเห็นคนที่ศูนย์หาย
เห็นเลยว่าพยายามว่ายน้ำ

ยิ่งไหว้ยิ่งไปอยู่แบบโอ้โหกลางน้ำเลยนะคะ

คนที่หายไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าพูดได้หรือเปล่า

เขาได้ยินเสียงตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
หลายครั้งอะค่ะ อีกสี่คนอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย แต่อีกคนที่ว่าจะถึงชีวิตเนี่ยคือเขาถอยหลังถอยหลัง เขาถอยหลังออกไปข้างกลางอย่างเดียว

ชาวบ้านระแวกที่เกิดเหตุก็บอกนะคะว่า
ถึงแม้ผู้ประสบเหตุจะเป็นคนต่างถิ่น
แต่ชาวบ้านแถวนี้ไม่ได้ดิ้งดูดายเลยนะ

ถึงแม้จะไม่มีญาติมาติดต่อมารอก็ตาม

ก็เลยไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเกินหรือเปล่า

คนขับเรือก็ไม่รับผิดชอบเลย

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้หรือบอกใครหรือทำอะไรที่มันได้มากกว่านี้

คุณเป็นคนขับเรือคุณทำเรือรับจ้าง

ชาวบ้านเอาสมุดที่เขียนข้อความสื่อสารพูดคุย

ตำรวจมาถึงปุ๊บทั้งสี่คนก็เดินทางกลับบ้านไป
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยนะคะ

ขอให้ช่วยเปิดทางหาร่างคนที่จมน้ำ